เออแพลนแต่งงานก็ต้องถูกเลื่อนออกไปถึงสองครั้งค่ะ
จากความไม่พร้อมในการจัดงานของทั้งคู่
และจากสถานการณ์ระบาดของโควิดด้วยค่ะ

บันเทิงไทยรัฐเนี่ยเจอนักแสดงสาวในงานเปิดตัวซินยอริต้า
โดยสาวจ๊ะจ๋าค่ะก็ยังคงตอบเหมือนเดิมว่าตอนนี้
ยังขอดูสถานการณ์การระบาดของโควิดก่อนนะพี่
เพราะทั้งคู่ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ

เพราะว่าลุ้นว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อไหร่
ค่ะถ้าเกิดว่าดีขึ้นเมื่อไหร่
แล้วก็สะดวกเมื่อไหร่ก็ตามนั้นเลยค่ะ

ด้วยความที่อายุเจ้าจ๋าเนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการ ตรวจสุขภาพ

มดลูกเรื่องผู้หญิงเรื่องฮอร์โมนอะไรอย่างนี้ค่ะ
คอยหมั่นดูแลตลอดผ่านฉลุย

นี่เป็นไงโชว์ความฟิตเปิดปุ๊บติดปั๊บเลยนะคะ

ออร่าเนี่ย ขึ้นมาเลยนะ สวยเนาะ สวยผ่องมากใช่ค่ะ